ฤดูการหมอลำมาแล้วคุณผู้ชมขาบอกเลยว่านายจ้างผู้จัดผู้จ้างทั้งหลาย
เออ ยังไง เลยเตรียมเงินมาเลยเตรียมเงินมาเลยนะคะ เตรียมเงินจองคณะคิวหมอลำทั้งหลายคึกคักกันมากคุณผู้ชมค่ะเอา entertain ตามงาน
บางคนนะเขาบอกว่าถูกรางวัลใหญ่บางคนแก้บงแก้บนก็ต้องนึกถึงหมอลำนี่แหละค่ะ
เริ่มกันที่วงหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ค่ะนำทัพโดยดาบสอนี่
จุดเด่นก็คือการโชว์วัฒนธรรมพื้นบ้านของหมอลำค่ะแล้วก็พัฒนาทันตามยุคสมัยด้วย
การใช้ระบบแสงสีเสียงบนเวทีแบบจัดเต็ม

ให้คนดูได้แบบม่วนจอยกันบักคักเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ค่าจ้างงานแสดงโชว์แถบอีสานนะ
ส่วนอีสานเนี่ยเขาบอกเลยกำมาเลยพี่น้อง

สามแสนสองหมื่นบาทต่อคืนค่ะ
หากว่าเขยิบเข้าเมืองกรุงมานิดนึง
มากรุงเทพหรือว่าโซนภาคกลาง
ขอค่าน้ำมันรถให้เพิ่นแน่

ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาจะปรับตามระยะทาง

โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะ

กับวงหมอลำใจเกินร้อย

เริ่มสตาร์ทกันที่ สองแสนแปดหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่นว้าว
บาทอันนี้ไม่รวมโชว์จากซ้อแอนนะจ๊ะ
ถ้าหากรวมโชว์จากซ้อแอนอรดีด้วย
เรทจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทต่อคืน นะคุณนะ
อันนี้คือเรทการโชว์ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ
สูงสุดคือภาคเหนือจะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน

อสบอยให้เหตุผลว่าต้องใช้เวลาในการเดินทาง
ทำให้สูญเสียรายได้ระหว่างการเดินทาง

แต่ด้วยความม่วนความบันเทิงจัดเต็มซ่อแจ้งแน่นอน

เกือบร้อยคนนะคุณผู้ชมราคานี้ถือว่าโอเคนะ จริงแล้วนะคะ

ปิดท้ายกับที่กันที่นะคะ
วงหมอลำระดับตำนานระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
บริหารงานโดยพ่อเอกระเบียบวาธศิลป์ของเราเนี่ยแหละค่ะ
จุดเด่นของวงนี้อยู่ที่แดนเซอร์แล้วก็เสน่ห์ของนักแสดงที่มัดใจคนดูอยู่หมัดเลยค่ะ
โดยเฉพาะชุดของไอ้เต้ายองและแดนเซอร์ทั้งหลาย
โอ้ยปฏิโทษปฏิถัง

โดยค่าจ้างจะเริ่มต้นที่ สามแสน บาทค่ะ

อาจจะต้องเพิ่มงบเป็นจำนวนสี่แสนบาทถึงห้าแสนบาท
ตามระยะทางแล้วก็สถานที่ที่จัดแสดงค่ะ
แต่ถ้าในช่วงเทศกาลราคาจะเพิ่มสูงขึ้น
ราคานี้บอกเลยนะคะว่าจัดเต็มค่ะ
โดยเฉพาะนักแสดงกว่า สามร้อย ชีวิต
ผู้ชมจะได้ชมทั้งการร้องการเต้น
ผสมผสานกันแบบว่าคล้ายกับละครเวทีนะคะ
ทุกอย่างต้องทำให้สมจริงสมจังมากที่สุดค่ะ

คุณผู้ชมชุดที่ใส่โชว์ทั้งหมดเนี่ยเขาเปลี่ยนทุกเพลง
ต็มเหนียวไปเลย โดยจะเริ่มทำการแสดงตั้งแต่
ทุ่มยันสอดแจ้งหกโมงเช้าไปเลยเด้อจ้า

ฟังราคาแล้วอาจจะตกใจเป็นหลักแสน
แต่คุณผู้ชมดูซะก่อนคณะหนึ่งเนี่ย

เขามีเป็นร้อยเป็นพัน

เด็กยกของคนเบื้องหลังยังมีอีกเยอะมากมายเลย

จริงแล้วก็จัดเต็มนะคะความสุขเป็นจำนวนเงิน

ค่ะ เออนะคุณผู้ชมค่ะก็ลองดูแล้วกัน
ถ้าใครสนใจก็ลองไปติดต่อตามคณะที่สนใจดูแล้วกันนะคะ